ส่วนเมื่อวานนี้นะคะเราได้นำเสนอข่าว
ก็คือมีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์
กระชากสร้อยคอทองคำของประชาชนที่อยู่ในย่านตลาดพลู
แล้วทีนี้สองคนนี้นะคะถูกพลเมืองดีเป็นวินรถจักรยานยนต์แถวนั้น
ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปตามไปแต่คนร้ายสองคนเร่งเครื่อง
จนไปพลาดในขณะที่กำลังจะยูเทิร์น
เป็นสะพานยูเทิร์นกลับรถนะฮะ ใช่ค่ะ
ไปชนสะพานยูเทิร์นและสองคนก็หล่นลงมาจากสะพานยูเทิร์น

แต่ว่าหนึ่งในสองเสียชีวิตแล้วนะคะช่วงเมื่อวานที่ผ่านมา
ส่วนพลเมืองดีที่เป็นวินรถจักรยานยนต์
เขาบอกว่าช่วงของการไล่ตามเมื่อวานนี้
ไม่ได้จงใจที่จะไปทำร้ายร่างกายหรือว่าเข้าไปใกล้
แต่เป็นการขี่ตามกันมาแล้วคนร้ายเร่งเครื่องไปเอง

นี่ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะฮะ
พื้นที่ว่าเกิดขึ้นตรงไหนอย่างไร
ไปตรวจสอบสะพานกลับรถที่เกิดเหตุ
ก็ไปพบร่องรอยการชนบริเวณขอบสะพานขณะที่ด้านล่าง
มีการนำสีสเปรย์มาพ่นไว้ตรงบริเวณที่
คนร้ายทั้งสองคนกระเด็นตกลงมา
ก็คือจุดเกิดเหตุนั่นแหละเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้
จากนั้นทีมข่าวก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากพลเมืองดี
ซึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมา
เปิดเผยข้อมูลบอกว่าขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งผู้โดยสารที่ตลาดพลู
พบว่าผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปกระชากสร้อยคอทองคำจากผู้เสียหาย
ซึ่งตัดสินใจขี่รถตาม
จนไปพบตำรวจจาราจรนายหนึ่งก็ได้บอกให้ช่วยติดตามอีกทีหนึ่ง
จนมาถึงแยกดาวคนองก็รีบขับรถประกบทันที
แต่ว่าผู้ก่อเหตุสองคนเนี่ยขี่ซ้อนกันมาเร่งเครื่องหนีค่ะ
ตามมาพบกันอีกครั้งในที่เกิดเหตุ

พร้อมยืนยันไม่เคยรู้จักหรือว่ามีปัญหาบาดหมางกันมาก่อนนะคะ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพลเมืองดีที่เมื่อวานนี้พยายามจะขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามค่ะ ทองทองนี่ไม่ได้ไป แต่เห็นลุง
กำเสื้อไว้ กำไว้ว่าทองเห็นเห็นทองแกขาดน่ะ ช่วงนั้นเห็นทองแกขาดแกไม่ได้ของไปแกก็ให้ผมเจอผมก็บอกช่วยด้วย ช่วยตามหน่อยกระชากสร้อย ผมก็เจอก็ตามมาจน ตรงเกือกม้านี่แหละครับ ไม่ไม่เห็นจังหวะที่ว่าหล่นลงไปช่วงนั้นมันห่างมากผมตามไม่ทัน
แต่ไปเจอตรงเกือกม้าน่ะมอไซค์ล้มอยู่ตรงนั้นเลย
พอเสร็จก็ตามหาคนร้ายทำไมไปเร็วจัง
ก้มไปดูข้างล่างนอนอยู่ข้างล่าง๒คน
แล้วผมก็นั่งเฝ้าอยู่แถวนั้นนั่งจนกว่าเจ้าหน้าที่มามาเอารถไป
ส่วนเรื่องทางคดีนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาน
เดินทางมาที่สถานีตำรวจนครบานบางมด
เพื่อติดตามความคืบหน้าค่ะหลังจากที่หนึ่งในเป็นพ่อนะคะของหนึ่งในผู้ที่ก่อเหตุ

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ตกลงไปจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
โดยระบุว่านายอภิชาติซึ่งก็คือพลเมืองดี

ถือเป็นพยานปากสำคัญเพราะว่าเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ
แต่ว่าขณะนี้ตำรวจบอกว่าพยานคนเดียวไม่พอนะคะ
อยู่ระหว่างการติดตามพยานคนอื่นมายืนยันความเป็นธรรมให้กับทั้งสองฝ่ายค่ะ
ฟังเสียงตำรวจที่ดูแลคดีนี้ค่ะ สิ่งที่จะยืนยันได้นิดนึงเนี่ยเพราะว่า
ในเรื่องพยานหลักฐานเนี่ยทางคุณอภิชาติเนี่ยถือเป็นพยานบอกเล่า นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พยานบอกเล่าเนี่ยมันควรจะมีพยานปากที่สอง

หลังจากที่ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบางมศ
ล่าสุดชุดสืบของตำรวจนครบานตลาดพลู
ตรวจสอบพบว่าผู้เสียหายที่ถูกชิงสร้อยคอทองคำคือ
ธวัชชัยโต๊ะอารามกุลและนางสาวคำปุ่นเพลินจิต
เดินทางเข้ามาให้ปากคำแล้ว
ซึ่งผู้เสียหายได้นำทองรูปภัณฑ์ที่คนร้ายกระชาก

พร้อมยืนยันว่าในวันเกิดเหตุ
เดินทางมาซื้อของที่ตลาดพลูค่ะ
และถูกคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาประกบ
ซอยตรงข้ามซอยวุฒากาศ ยี่สิบแปด จนขาด คือกระชากขาดไปแล้ว แต่คนร้ายไม่สามารถนำไปได้ จึงร้องขอความช่วยเหลือโดยพลเมืองดี
ก็คือคุณอภิชาติขี่รถจักรยานยนต์ตามไป

ดำเนินการแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งคนที่เหลือค่ะ